ส่วนความสำเร็จนะครับของทัพนักกีฬาไทยหลังจากนี้ก็คงได้ลุ้นเชียร์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
และที่สำคัญเนี่ยนะครับอีกหนึ่งกีฬาที่จะเป็นกีฬาที่ช่วยเราโกยเหรียญทองในมหากรรมกีฬาแทบจะทุกสมัยนะครับ
ก็เมื่อวานเนี่ยเราประสบความสำเร็จจากทีมชุดของชายที่ชนะทางมาเลเซียนะครับ
ซึ่งแน่นอนมันก็น่าจะการันตีความสำเร็จไปเรียบร้อยนะครับ
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยหลายชาติเนี่ยก็ควรจะแข็งแกร่งสู้เราไม่ได้นะครับ

มันก็มันก็มีบ้างค่ะในความคิด

แล้วก็คือก็อยากให้พ่อแม่เขาภูมิใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
นักกีฬาไทยหลายคนอยากฝ่ายฝันเป็นส่วนหนึ่งให้ได้
เช่นกันกับปุ๊กกี้นิพาพรสรุปพล
นักตระก้อสาวทีมชาติไทยที่ติดทีมชาติตั้งแต่ปี สองพันสิบ
เพราะก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบเก้า ปุ๊กกี้เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าขวาขาด
ทำให้ยังไม่ถูกเรียกติดทีมไป
ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องดูแลตัวเองอย่างมาก
แล้วก็ต้องมีวินัยในการที่จะรู้ว่าตัวเองบาดเจ็บตรงไหน
เราต้องดูแลส่วนตรงไหนที่เราต้องพยายามทำให้มันแข็งแรง
แล้วก็สามารถเซฟเข่าของเราได้มากที่สุดค่ะ
แล้วมันก็จะนำไปใช้ในการเล่นการอะไรได้
ครั้งนี้มันก็คือความหวังของที่เราตั้งไว้
เราอาจจะไม่ได้คิดถึงระดับโลกระดับอะไร
หรือว่าเราค่อยไปคิดอีกเป้าหมายนึงว่าจะไปแมทไหน
แม้ปีนี้จะอายุเพียง ยี่สิบห้า ปี
แต่นิพาพรยอมรับว่าตระก้อได้ให้อะไรกับตัวเธอหลายอย่าง
อาชีพที่จะเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้
รวมถึงการปล่อยวางในสิ่งที่ควร
ให้หลายอย่างเลยค่ะหนึ่งก็คือมีอาชีพ
หนูมีอาชีพแล้วหนูเป็นทหารอากาศค่ะ
เขาให้โอกาสให้อาชีพเราก็คือว่า
แล้วเข้าไปมีงานทำค่ะเป็นทหารของกองทัพอากาศ
แล้วก็ประสบการณ์ก็เยอะค่ะยิ่งบาดเจ็บมาอะไรอย่างนี้
มันสอนอะไรเราเยอะการที่เราแบบบางทีเรายึดติดหรือว่าคาดหวังอะไรมากเกินไปอะไรอย่างนี้
พอเรากลับมาคิดว่าแบบเออเจ็บเนี่ยเราก็แค่เอาแบบตัวเองไหวอะ
สามารถเล่นไหวก็เล่นเล่นไปมันมันเหมือนแบบว่า
ให้เราผ่อนคลายไม่ต้องแบบกดดันตัวเองขนาดนั้น

เราต้องยอมรับว่าเจ้าภาพเวียดนามพัฒนาทีมได้ดีขึ้นมาก
และเมื่อประกอบกับเสียงเชียร์อันดังกระหึ่มในสนาม
ทำให้พวกเขาสู้จนจุดสุดท้ายจริง
กฤษดาวินถ่ายภาพ ทันทัศน์ วินิตมานนท์
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศเวียดนาม